ใช้มีดแทงสาวประเภทสองเนี่ยจนเจ็บสาหัสนะครับ

คนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มคนที่ลวงเธอออกมา

เพื่อนคนเจ็บพยายามที่จะเรียกเพื่อนให้มีสตินะฮะ

ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรหนักกว่านั้นหรือเปล่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนท่าเรือครับ
ในพื้นที่ตำบลสายไทยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่

ใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันด้วยนะครับ

จอดอยู่ด้วยอีกหนึ่งคันนี่นะฮะ

นายอนุรักษ์หรือว่านายอัดอายุ ยี่สิบ

อีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บก็คือพลเมืองดีครับ

จุดเกิดเหตุยังมีรอยคราบเลือดของคนเจ็บ

เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ย

หรือว่าปัญหาผัวเมียเขาทำร้ายกันหรือเปล่า

วัยรุ่นหลายคนกำลังมุงอะไรสักอย่างหนึ่ง

อัดมึงอย่าหลับนะมึงอย่าหลับนะ

จนกระทั่งมีรถฉุกเฉินมาจอดนะฮะ

จากนั้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ก่อนพี่จะออกไปเนี่ยพี่ได้ยินเสียงเพื่อนเพื่อน
เขาบอกว่าอาจอย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับ

ไปถึงปั๊บ พอเดินไปก็เห็นเอ้า

เพราะว่าคำว่าเสียงปืนมันไม่ได้มีเสียงปืนไง

คือน้องเขา แบบเหมือนกับสลึมสลืออยู่น้องน้องที่เจ็บอะนะ
เราได้คุยกับเพื่อนของคนเจ็บนะครับ

ไม่เคยมีใครรู้จักกับฝ่ายที่ก่อเหตุมาก่อนเลยนะครับ

ตัวเขาเองและเพื่อนรวมถึงในอัดที่โดนแทง

แล้วนัดรับชุดบริเวณจุดเกิดเหตุ

เห็นว่าชื่อเมย์จะเอาเสื้อมาให้

ประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบสามนาที

ขี่รถซ้อนสามเข้ามา

ส่วนเพื่อนอีกสองคนเนี่ยกลับไปที่รถนี่นะฮะไป

เขาก็เลยเดินมาขอเชื่อมสัญญาณเน็ต
กับเพื่อนคนที่เล่าให้กับทีมข่าวฟัง

จนล้มลงกับพื้นและบาดเจ็บครับ

พลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์มาถึง
พยายามจอดจะเข้าไปช่วยก็ถูกแทงด้วยอีกคนหนึ่ง
แล้วแม่ค้าที่ชื่อเมย์คนนั้นก็วิ่งขึ้นรถหลบหนีไปกับเพื่อนครับ
ความคืบหน้าทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับคนก่อเหตุนะครับ
ก็คือแม่ค้าที่ชื่อว่าเม นี่นะฮะ ก็มีรูปและมีเบาะแสแล้ว
อาการบาดเจ็บของคนที่ถูกแทงพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ

อาการปลอดภัยแล้วครับเล่าเรื่องราวได้
เขายืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับคนที่มาแทงเขามาก่อน
ตำรวจได้ข้อมูลจากเพื่อนของแม่ค้าที่ชื่อเมย์นะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเมย์ทะเลาะกับคู่อริอีกคน
แล้วโดนรุมทำร้ายก็เลยพกมีดติดตัวไว้ตลอด
ราะกลัวว่าคู่อริจะย้อนกลับมาทำร้ายเธออีก
เหตุการณ์นี้เป็นไปได้ว่าเมย์น่าจะเข้าใจผิด
เมย์อาจจะเข้าใจผิดแล้วระแวงว่ากลุ่มของในอัดเนี่ย
เป็นฝั่งของคู่อริเดิมแล้วหลอกให้มาส่งผ้า
หวังจะดักทำร้ายอีกรอบก็เลยลงมือชิงก่อเหตุก่อนครับ
ตำรวจให้เพื่อนติดต่อพาตัวแม่ค้าที่ชื่อเมย์คนก่อเหตุเนี่ยนะครับ
มามอบตัวเพราะถ้าหากไม่มอบตัวภายในสามวัน
จะเร่งออกหมายจับตำรวจกำหนดเวลาแล้วนะครับ
และจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วทันทีครับ